เสียคนนี้ เสียที่ไม่ใช่เสีย เสียที่อยากจะเป็นเสียแต่เป็นได้แค่ทิปทิปอะค่ะ
กำมาลอจริงค่ะไปหลอกเขามาทั่วหมายจับนี่พลึบ
ล่าสุดตำรวจบุกจับคาโรงแรมม่านรูดเพราะจะไปหลอกเอาเงินของผู้หญิงเขา
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเพราะเล่าแล้วเดี๋ยวจะดูงง
บอกชื่อก่อนผู้ชายคนนี้คือปิยศักดิ์อายุ สี่สิบห้า ปี ตำรวจจับคาม่านรูดย่านพระประแดงที่สมุทรปราการ
หมายจับข้อหารักทรัพย์ในเคหสถาน เพราะอะไรมีคู่สามีภรรยาซึ่งเขาเป็นผู้เสียหาย
ฟังไม่ผิดสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาไปแจ้งตำรวจเขาบอกว่าไปถูกเสียคนนี้ที่ตั้งตัวแอบ
ตัวตัวเองเป็นเสียชื่ออะไรอะเสียแปมเสียต้อมเสียหนึ่งเพราะอะไรงงอะสิคะ
เพราะมันเป็นอีกหลายชื่อที่เขาสมมุติตัวเองขึ้นมาแล้วเอาไปหลอกคนไปทั่วค่ะ
เขาเข้าไปลักทรัพย์สินเงินทอนที่เป็นค่าสินสอดของผู้เสียหายมีทองคำสิบสี่บาทพระเลี่ยมองค์
เลี่ยมทองสององค์เงินสดอีกจำนวนหนึ่งมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
หญิงสาวคนนึงค่ะก็คือผู้เสียหายนี่แหละเธอกำลังจะแต่งงาน
แล้วปรากฏว่าเธอก็มีพี่สาวไงเสียคนนี้ทำทีไปตีสนิทพี่สาวของเธอ
ที่เธอเนี่ยกำลังจะเป็นเจ้าสาวเธอก็มีเรื่องของสินสอดเก็บเอาไว้ที่บ้านถูกไหม
เสียก็ไปตีสนิทพี่สาวแล้วบอกว่ารักจริงหวังแต่งพี่สาวนะนู่นนี่นั่นนู่น
แล้วก็ทำความรู้จักคุ้นเคยหวังจะย้ายมาอยู่กับพี่สาวของเธอค่ะ
พี่สาวของผู้เสียหายอะค่ะหลอกลวงว่าตัวเองเนี่ย
เป็นเจ้าของหอพักมีฐานะร่ำรวยนะอยู่กินกันแบบสามีภรรยาเพราะรักจึงหวังแต่ง อืม
วันก่อนจะเกิดเหตุหนึ่งวันลักษณะบอกกับพี่สาวไว้
เดี๋ยวขอเข้าไปดูห้องของน้องเธอหน่อยสิ
นู่นนี่นั่นนู่นเดี๋ยวจะอ้างว่าจะมาอยู่กินกับพี่สาวนะ
ต่อมาวันเกิดเหตุลักษณะขอยืมรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ของตัวฝ่ายน้องสาวซึ่งเขามีกุญแจคีย์การ์ดที่เข้าไปที่ห้อง
ของน้องสาวผู้เสียหายคนนี้ได้หลังจากนั้นเห็นแล้วว่ามีเงินสินสอดเก็บไว้ในนี้
ก็ลักทรัพย์สินไปหมดเลยค่ะที่สำคัญผู้ต้องหารายนี้
เคยมีการประกาศแจ้งเตือนกันในโลกออนไลน์แล้วนะคะเพราะเขาเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาหลายครั้ง
ปีหกสามค่ะผู้ต้องหาเคยไปตีสนิทหลอกลวงผู้หญิงคนหนึ่ง
ให้ลงทุนซื้อขายทองมีการโอนเงินไปยังบัญชีของผู้ก่อเหตุ
เป็นเงินเกือบแปดล้านบาทหลังจากนั้นเสียกำมะลอคนนี้ก็หลบหนีไป
และยังไปเจอว่าผู้ต้องหารายนี้มีหมายจับอีกสองหมายเป็นหมายจับของศาลจังหวัดนนทบุรี
ลงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปีนี้นี่แหละค่ะ ข้อหารักทรัพย์
รวมไปถึงหมายจับของศาลแขวงชลบุรีวันที่ สิบหก มีนาคมปี หกสาม ข้อหายักยอก
ตอนนี้ก็ได้แจ้งอายัดตัวผู้ต้องหารายนี้เสียกรรมลอเอาไว้แล้ว
ในชั้นจับกลุ่มเนี่ยตัวเสียกำมะลอรายนี้ให้การภาคเศษเจ้าตัวบอกว่าลักทรัพย์สินสอดของคู่บ่าวสาวจริง
แต่มีการคืนไปบางส่วนแล้วนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยตอนนี้ส่งพนักงานสอบสวนสนพหลโยธินดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
หมายจับเยอะขนาดนี้แล้วถึงขั้นมีคนเอาเรื่องราวของเขาไปแชร์ในโลกออนไลน์
งั้นฟังชื่อเขาอีกทีค่ะนายปิยศักดิ์อายุสี่สิบห้าปี
ยุคนี้สมัยนี้นี่คืออะไรทิพย์มีเยอะจริงนะ